นั้นเรื่องนี้เป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล
นะครับก็เป็นการประกาศชื่อนางงามจักรวาลผิดเนี่ย
นักสืบโซเชียลก็พากันจับจ้องเลย
ไปจับผิดฮะที่ชื่อประเทศบนซอง
ประกาศผลตัดสินในมือของพิธีกร
คือแกสะบัดแป๊บเดียวแหละ ให้ดู
แล้วก็มีการไปหยุดภาพนะแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยไป capture มาแล้วจากคลิปวิดีโอ

ถูกต้องฮะแต่อันนี้ขอแย้งฮะ

ชาวเน็ตบางส่วนออกมาโต้แย้งว่าภาพซอประกวดเป็นภาพที่ตัดต่อมาอีก ครั้งหนึ่งภาพ ตัดต่

เพราะว่าชื่อประเทศในคลิปเขาเขียนว่าฟิลิปปินส์ไม่ใช่โคลัมเบีย
รวมถึงฟอนต์ตัวอักษรต่างกัน โดยตัวอักษรคำว่าโคลัมเบียเนี่ยมีขนาดใหญ่มากกว่า
ใช่คือฟอนต์คนละฟอนต์กันหนึ่งสองประเด็นคือ ถ้าดูในภาพที่ตัดต่อมาข้างล่างยังเห็นกระดาษที่เขียนฟิลิปปินส์อยู่เลยคุณ
รวมถึงดิฉันดูคลิปย้อนหลังมาอยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นั่งเพ่งนั่งดูไม่มีแม้แต่เงาตัวหนังสือที่เขียนว่าโคลอมเบีย

นั่งดูย้อนไปย้อนมาจนตาเหลือกเลย
ต่อมาก็ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ

รวมทั้งจับมือพูดคุยกันระหว่างงาน

แทนที่จะไปขอโทษมิสโคลัมเบีย ใช่ไหม

นะฮะเชื่อว่าเขาต้องพูดทั้งสองคนอยู่แล้วนะฮะ

พาไปดูสีสันอารมณ์ขันของชาวไทยกันบ้างดีกว่า
ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้แน่นอน

ก็เป็นการล้อเลียนสนุกค่ะ
สร้างสีสันให้กับการประกวดครั้งนี้ได้ไม่น้อยเลย

แม่เปลี่ยนจากซองประกวด
ตัดต่อเป็นซองผ้าป่าซะอย่างนั้น

มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยค่ะ

ขอร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี

ก็มีการร่วมตัดต่อภาพกับเขา
เช่นเดียวกันเสนอชุดประจำชาติ

ประจำทางสายแปดนะคะ

ยอดเยี่ยมจากชุดตุ๊กผมก็เลยขอเสนอ

เทยเที่ยวไทยนะคะ อันนี้ดิฉันก็เห็นละ
ใช่ตลกแล้วตัดต่อเนียนมาก

จากรายการประกวดรายการหนึ่งด้วยที่บอกว่า

ปอมแปมก็งงก็บอกก็มาได้เหมือนกัน

แต่ตอนนี้เนี่ยน่ารักมากๆนะคะ
แล้วก็ยังมีภาพที่เอาไปตัดต่อกับเนื้อเพลงด้วยที่เป็นเพลงขัดใจนะแบบ
อยากหยุดเอาเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอนี่แล้วก็เป็นภาพตัดต่อไปเรื่อยนะคะ
แล้วก็มีภาพของพิธีกรเขียนว่าแต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาถอดมงกุฎแล้วเดินจากไป
ตไปทั้งสิ้น สี่ล้านห้าแสนครั้งนะคะ ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเทรนด์โลกช่วงเช้าเมื่อวานนี้
แล้วก็คงอันดับหนึ่งนานกว่า สิบ ชั่วโมงเต็ม
เลยทีเดียวค่ะ นี่แหละนี่แหละจะคิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าเป็นแผนของผู้จัดก็เป็นไปได้
เพราะมันดังขึ้นจริง ๆนะแต่เรื่องนี้เจ็บกันทุกฝ่ายจริง
แต่อาจจะวินกันทุกฝ่ายตามหลักเศรษฐกิจที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานก็ได้นะฮะ
แต่มีกระแสที่ไปเป็นเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองเล็กน้อยนะฮะ
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
และขอโวยพรให้สาวงามโคลัมเบียสมปรารถนาในทุกสิ่งที่คาดหวังต่อจากนี้

และเธอก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของผลงานต่าง
รวมถึงก็มีการไปค้นว่าเธอเป็นใคร
ประวัติของเธอก่อนจะย้ายมายังประเทศฟิลิปปินส์
ตัวเองเข้าสู่แวดวงบันเทิงและมีผลงานการเป็นพิธีกร
การเป็นนางแบบนักแสดงโทรทัศน์ในฟิลิปปินส์มาระยะหนึ่ง
ทั้งยังมีรายงานด้วยว่านางสาวเฟียแล้วก็นาย

ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีข่าวว่าเขาเป็น

เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในประเทศด้วยว่า
ผู้นำฟิลิปปินส์เป็นเพื่อนที่คุยสนุก
โอ้โหต่อมาธรรมเนียบประธานาธิบดีฟิลิปปินส์

ก็มีกระแสเรื่องของการเมืองเข้ามาซ้อนในเรื่องของนางงามจักรวาลเหมือนกัน
ใช่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เธอพูดคำว่าเธอไม่ได้ขโมยมงกุฎมา

จากคำให้สัมภาษณ์ของนางงามจากเยอรมนีค่ะ
บอกว่าเป็นแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการขโมยมงกุฎมิสโคลอมเบียเลย
พูดคำนี้ออกมาตอนนี้นางงามเยอรมนีคนนี้ก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์หนักอยู่เหมือนกันครับ
ส่วนทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่ามีเรื่องของประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
อีกเรื่องที่เป็นที่ถูกพูดถึงมาก ๆ ในเวทีนี้คือคำถามรอบตัดสินของผู้เข้าประกวด ครับ
คุณรู้ไหมเขาถามคำถามค่อนข้างที่จะ ตรงและการเมืองมาก รอบ ห้า คนสุดท้ายฝรั่งเศสเนี่ยโดนเรื่องก่อการร้ายเต็มๆเลย การเมืองมาก
โคลอมเบียนะคะโดนเรื่องของยาเสพติด ฟิลิปปินส์โดนเรื่องของฐานทัพสหรัฐอเมริกา ใช่ครับ อ่าฮะ
ส่วนสหรัฐอเมริกาเองโดนเรื่องของพวกกฎหมายควบคุมปืน คือเอาการเมืองที่เกิดขึ้นที่วุ่นวายอยู่ตลอดทั้งปีเนี่ย
ถามนางงามแต่ละคนตรงๆเลยว่าคุณคิดเห็นยังไง คุณจะแก้ไขปัญหาอย่างไร

เป็นคำถามที่ยากแล้วแรงนะคือหลายคนมานั่งคิดเหมือนกันว่าน้องแน็ตเข้าไปจะโดนอะไรบ้าง
น้องแนทเราเอ่อไม่เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย แต่ทำได้ดีที่สุดก็คือรอบ สิบ คนสุดท้าย ถ้าเกิดว่าเนี่ยฮะ แต่น้องทำได้ดีมาก
โดยเฉพาะเรื่องของชุดประจำชาติที่หลายคนเคยค่อนขอดไว้ว่า อุ้ยมันตลกอะมันดูแปลกนะอะไรชนะครับ ครับ
ได้รับการโหวตด้วยนะฮะเป็นที่หนึ่งเลยในเรื่องของคอสตูมประจำชาติครับ
ทีนี้กลับมาที่คำถามรอบตัดสินห้าคน ดี
ปรากฏว่าพูดถึงเรื่องฐานทัพของสหรัฐในฟิลิปปินส์

มองว่าการตั้งฐานทัพสหรัฐในประเทศ

เรื่องนี้แหละนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายในฟิลิปปินส

พูดแบบนี้ไม่ถูกนะเขาไม่ได้เห็นด้วย
ในฐานะที่เขาก็เป็นหนึ่งในชาวฟิลิปปินส์เหมือนกัน นายเรนาโต เรเยส จูเนียร์นะคะเป็นเลขาธิการขององค์
บากองอัลยันซังมาคาบายาน เป็นขบวนการฝ่ายซ้ายในฟิลิปปินส์ค่ะ ออกมาแสดง

ถึงความกดดันที่จะต้องตอบในลักษณะนั้น
ต่อหน้าชาวอเมริกันจำนวนมาก แต่เธอก็ควรที่จะหาคำตอบที่เป็นกลาง แล้วก็รับได้จากทุกฝ่ายมากกว่านี้

ส่วนอดีตนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายในฟิลิปปินส์อีกคนนึงก็ยอมรับนะคะว่า
ก็เรียกว่าถึงแม้จะมีเสียงตอบรับที่ไม่สู้ดีนักนะคะ
สำหรับการตอบคำถามเกี่ยวกับการตั้งฐานทัพอเมริกาในฟิลิปปินส์
แล้วก็โรคเอดส์ในฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าได้รับเสียงชื่นชมมากนะรอบ สาม คน
หลายคนพูดเลยว่าเธอตอบคำถามดีที่สุดในบรรดาสามคนในเรื่องนี้

เชื่อเลยว่าชาวฟิลิปปินส์น่าจะมีความสนใจต่อเรื่องเอดส์เพิ่มมากขึ้นจากเวทีนี้นี่แหละ
ทีนี้ไปดูกระแสล่าสุดที่ตอนนี้พุ่งเป้าไปที่การให้สัมภาษณ์ของนางสาวซาร่าลอแรงรีก
ซึ่งก็เป็นมิสเยอรมนีนะคะ มีบทสัมภาษณ์ของเธอเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์
โดยเธออธิบายถึงการที่ผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยเข้าไปปลอบนางงามจากโคลอมเบียแทนที่จะมาแสดงความยินดีกับมิสฟิลิปปินส์ ครับ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอก ทุกคนวิ่งกรูเข้ามาหามิสโคลอมเบียก่อนเลย
คือเป็นช่วงแบบจะไปไหนดีไปปลอบคนไหนไปดีใจกับคนไหนดี
แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างตรงและแรงเหมือนกัน
ซาร่าบอกนะคะว่าที่ทำแบบนั้นเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครโหวตให้กับนางงามจากฟิลิปปินส์เลย
เธอเปิดเผยด้วยว่ารู้สึกเสียใจต่อผลการตัดสินครั้งนี้
แล้วเธอคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ต่างจากการขโมยมงกุฎเลยแม้แต่นิดเดียว
พอคลิปนี้เผยแพร่ลงโลกออนไลน์เท่านั้นแหละได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
แต่ปรากฏว่ากระแสที่ออกมาไม่ได้คล้อยตามไปกับเธอ

กลับเข้ามาโจมตีเธอเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าเอ้ยการตอบคำถามของเธอแบบนี้เนี่ยมันแสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพหรือเปล่า เธอควรจะต้องคิดก่อนพูดมากกว่านี้หรือเปล่า หลายคนชมมิสโคลัมเบียนะคะว่า
เธอมีสปีริตมาก ๆ และมีความเป็นมืออาชีพมาก ๆ ที่ยินยอมที่จะให้มงกุฎที่อยู่บนศีรษะ
ของเธอเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถูกถอดออกแล้วก็ไปสวมที่ศีรษะของมิสฟิลิปปินส์ ก็ต้องบอกว่าไปสู่ผู้ได้รับตำแหน่งจริงๆนะฮะ
น้องแน็ตล่ะไม่มีใครพูดถึงเหรอนี่

ขอคุยถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาได้สัมภาษณ์

หลังจากลงจากเวทีประกวดนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าน้องแน็ตให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับ
บอกว่าเสร็จสิ้นการประกวดแล้ว

ในการประกวดครั้งนี้มีความสุขและสนุกทุกวัน

ตอนที่ลุ้นที่สุดและตื่นเต้นที่สุดคือตอนประกาศ สิบห้า คน
เพราะประเทศไทยเป็นชื่อสุดท้ายที่ได้เข้ารอบนะฮะดีใจ
ส่วนรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนั้นดีใจมาก
ขอมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยนะครับ

ไซเนอร์ผู้ออกแบบแล้วก็ทีมงานผู้ผลิตทั้งหมด
เพราะทุกคนทำงานหนักมากเพื่อชุดนี้

เธอก็พูดถึงเหมือนกันน้องแน็ตเล่าว่าตอนแรกไม่รู้เลย
เพราะว่าอยู่หลังเวทีแต่เห็นคนวิ่งกันวุ่นเลย
อีกสักพักจึงทราบว่ามีการประกาศผิด
ซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า
มีการประกวดโดยบริษัทที่เป็นหน่วยงานประมวลการประกวด
เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานก็วิ่งวุ่นเหมือนกัน

น่าเชื่อว่าเป็นความผิดพลาดของพิธีกรจริงนะฮะ
อันนี้คือน้องแน็ตให้สัมภาษณ์
แล้วก็น้องแน็ตขอบคุณทุกคนที่ได้ตื่นขึ้นมาดูน้องแน็ตแต่เช้าเลย
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอาจจะอยากตาม ไอ จี ของน้องแนท พอตเตอร์แนทนะ ครับ
ซึ่งก็มีการโพสต์ความเคลื่อนไหวล่าสุดด้วย
ชั่วโมงที่แล้วนะคะโพสต์เป็นข้อความภาพแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจ
อ่านทุกข้อความรับทราบถึงสิ่งดีๆที่เรียกว่าความสุขเรียบร้อยแล้ว
อีกหนึ่งกำลังสำคัญขอขอบคุณพี่ๆทีมงานคุณภาพที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
หนูและทีมเตรียมความพร้อมวางแผนงานสำหรับการประกวดมานานพอสมควร
ขอบคุณจากใจหนูคงไม่มาถึงจุดนี้
ถ้าขาดทีมงานคุณภาพและกำลังสนับสนุนจากเสื้อผ้าสวยๆต่างๆนานา
แล้วก็ขอบคุณทั้งหลาย ๆ คนผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ให้สปอนเซอร์ต่าง ๆ ด้วยครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งภาพที่แบบหลังจากเสร็จหมาดสิบเก้าชั่วโมงที่แล้ว
เขียนว่าทำเต็มที่แล้วสุดๆไปเลย

เราก็ต้องขอบคุณน้องแนทเหมือนกันเพราะว่า
เธอเป็นตัวแทนสาวไทยที่พกพาความสวยความมั่นใจและความงามแบบไทย
ไปยืนอยู่บนเวทีโลกได้อย่างสวยงาม
ทุกคนชื่นชมทุกคนรักมิสไทยแลนด์ของเรามาก
ถูกต้องเลยฮะนี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนแล้วนะสำหรับคนที่
น้องเฟื่องบอกไอจีปุ๊บพี่หนุ่ยกดทันทีเลย

จะเหลือเหรอฮะจะรีรออะไร อย่างรวดเร็ว
นี่กด follow เลยนะครับนี่